ชะแดมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาที่ท่ามหาราชแห่งนี้นะครับเพื่อมาค้นหาร้านเมนูเส้นเจ้าดังครับผมแต่ว่าร้านเมนูเส้นเจ้าดังนะครับยังไม่เท่ากับตามหาเจ้าของร้านที่เขาบอกว่าทั้งสวยทั้งหมวยแล้วก็ทั้งเก่งเลยครับจากดีไซเนอร์นะครับเปลี่ยนแปลงอาชีพตัวเองมาเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยทำได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปค้น
ความงามของเจ้าของร้านคนเก่งคนนี้พร้อมกันเลยครับ
หนุ่มๆคนไหนที่มีสเปคเป็นสาวหมวยตัวเล็กๆ
รีบมารายงานตัวที่หน้าจอเดี๋ยวนี้ค่ะ
เพราะเธอไม่ได้มาพร้อมกับความน่ารักสดใสเท่านั้น
เรื่องราวของเธอก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว

อะ ถ้าพร้อมแล้วก็ฟินไปพร้อมๆ
สวัสดีครับคุณแก้มนะครับผม
เจ้าของร้านแกรมนี่เองนะครับผม

ว่าทั้งสวยทั้งเก่งแถมหมวยด้วย
เป็นสเปคของสาวในฝันของผู้ชายหลายคนนะ
เดี๋ยวสวยแบบนี้มาเปิดร้านอาหารทำไมไม่เป็นดารา

ชอบทานแล้วก็ชอบทำ
แต่หน้าตานี้น่าจะมีผลงานอะไรบ้างไหมครับ
จะเป็นงานเกี่ยวกับในฐานะที่เราทำอาหารมากกว่า
ก็จะเป็นภาพนิ่งของนิตยสารนิดหน่อย
แล้วก็จะมีเป็นเอ่อ โฆษณาแต่เป็นของต่างชาติ

แต่ว่าเป็นแบบเราเป็นเชฟอะไรอย่างนี้ก็ทำอาหาร
ตอนนี้มาถึงร้านแกรมร้านแกรมนี่เอาชื่อก่อน
ชื่อนี้มาจากเพราะเป็นแก้มนะเลยเป็นแกรมเกี่ยวไหม

คือเราก็นั่งทำสูตรอาหารด้วยแล้วคือเราจะใช้แบบ
พอเราก็เขียนแกรมแกรมเท่านี้แกรมอะไรอย่างเงี้ย

เวลาเขียนชื่อมันก็จะพ้องกันคล้ายกัน
คอนเซ็ปต์ของร้านตั้งแต่แรกเป็นยังไง
ก็คือเป็นร้านอาหารเช้าที่มีเมนูอาหารเช้านานาชาติ
ได้แรงบันดาลใจจากบางทีเราเดินทาง
แต่ก่อนเราจะเดินทางบ่อยเราก็จะได้แบบ
อะไรที่เราชอบเราก็เก็บมาทำมาใส่ในเมนูเรา

ที่เรารู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะเข้ากันเราก็มาผสมผสาน

All Day Breakfast นานาชาติที่แกรม

อาหารเช้านี่เขาทานเมนูเส้นกันบ้างไหม?
ที่นี่ก็จะมีเอิ่มอาหารอย่างเอ่อสปาเกตตี้หลาย ๆ อย่าง

ในเมนูที่ลูกค้าหลายคนชอบ
ก็จะเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าออนเซน

เอาละครับตอนนี้เราบุกเข้ามาในครัวของแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะ

สปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่ออนเซ็น

จริงเราก็คือเป็นแบรนด์ไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ
แล้วเราก็เอามาต้มก็ประมาณสักแปดนาที
หรือว่าให้เส้นมันมีความแข็งที่แบบปานกลาง
เพราะว่าตอนที่เราเอามาผัดอีกทีเนี่ย
มันจะได้แบบไม่นิ่มจนเกินไปค่ะ
พอเราลวกเส้นเสร็จแล้วเราก็เอามาช็อกกับน้ำเย็น
จะมีพวกเครื่องปรุงต่าง

ใช่ค่ะเป็นครีมสดแล้วก็จะมี
หอมใหญ่สับกระเทียมสับกระ เทียมสับ
แล้วก็จะเป็นเกลือพริกไทย แล้วก็น้ำสต๊อก
ไข่ออนเซนตัวนี้ใช่พระเอกของงานของเรา

จะเอาไข่เนี่ยมาซูวีที่อุณหภูมิ หกสิบสอง องศา

ประมาณหนึ่งชั่วโมง ต่อออกมามันก็จะเป็นไข่แบบนี้
ซึ่งไข่ขาวก็จะเป็นสุกนิดแต่ไข่แดงก็ยังมีเป็น
ตอนนี้เมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่ออนเซนของเราก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
กับความอร่อยและความสวยน่ารักของ

ว่าแต่ว่าจ้องหน้าจอกันมากเกินไปหรือเปล่า
อาหารหน้าตาสวยงามกับเจ้าของร้านหน้าตาน่ารักนะครับ
มันมัน เค็มนิดนิด ค่ะมันมันก็เป็นสไตล์คาโบนาร่าแหละ
อันนี้มันจะมีความหอมของไข่แดงอยู่ด้วยเวลาผสมสารเข้าไปของตัวไข่ออนเซ็น
นะฮะเส้นก็ต้มกำลังดี เหนียวกรุบกรุบนิดนิดหน่อยหน่อย

มาพูดถึงประวัติความเป็นมาของทางร้านก่อนดีกว่าแกรมเปิดมากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่สาขาแรกเปิดก็ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ คอนเซ็ปต์ของของแกรมสาขาแรกเป็นยังไง
ตอนนั้นเราเปิดเราก็คิดว่าเออจะเป็นร้านแบบเออร้านขายขนม

ทานง่ายแบบไม่กี่เมนูเป็นเมนูไข่ส่วนใหญ่
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นคนชอบกินอาหารเช้า
ก็คือเป็นร้านอาหารเช้า แล้วก็มีขายแพนเค้กขายมิล เชค อืม
มีร้านคาเฟ่ที่โด่งดังแบบนี้เนี่ยจบการทำอาหาร
มาแน่นอนจากต่างประเทศ
ที่เรียนจบมาคือเป็นแฟชั่นดีไซน์ก็คือตอนแรกก็คือก่อนเปิดร้านเนี่ยก็คือ เราก็ทำแฟชั่นอยู่ประมาณแบบสองปีกว่า
ช่วงระหว่างนั้นคือเราก็เดินทางบ่อย

บางทีเราก็จะไปซื้อวัตถุดิบจาก
ที่แบบต่างประเทศมาแล้วก็มาทำกินอะไรอย่างเงี้ย

เปิดร้านอาหารแล้วขาดคนช่วย

ตั้งแต่เตรียมของเตรียมผักหั่นผัก ครับ
จนกระทั่งแบบเหมือนกับทำอาหารให้ลูกค้าทาน

ระหว่างนั้นเราก็ทำอาหารเช้าแบบเรา

เออเพื่อนชอบทานที่บ้านชอบทาน

เออเราน่าจะลองเปิดคาเฟ่ดู
แล้วเราไปเรียนทำอาหารจากที่ไหนอะ

ช่วยได้นะคะ อย่างสมมุติแรก ๆ เลย
ก็คือบางอย่างที่แบบด้วยเอ่

คิดว่ามันคือส่วนประกอบ

คือมันเกิดจากทุกอย่างที่เป็นเรา

แต่ว่า มันเป็นส่วนที่ว่าแบบ
มันช่วยเหลือทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น

ตรงปากซอย สี่สิบเก้าทับหนึ่งอะค่ะ

ท่ามหาราชเป็นโครงการริมน้ำ
อยู่ตรงใกล้กับวัดพระแก้ว
แล้วก็สาขา สาม ของเราอยู่ที่
สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณแก้มมากๆนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับ
สนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น

ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับผม

ว่าแต่เมื่อกี้พี่แอบไปทำอะไรในตู้เย็นครับ

อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้แล้วเหรอครับว่าวันนี้เราจะทำอะไร

เราจะทำเมนูอะไรเดี๋ยวให้เชฟถ่าย

ผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องชื่นชอบด้วยเช่นกันนะครับผม

แล้วก็จะแตกต่างกันที่เวลาการปรุง

เวลาหั่นปลาใช้มีดที่คมนะครับ

ปลาเนื้อปลาหรือว่าซีฟู้ดทุกชนิดนะครับ

นะใบมะกรูดก็ฉีกปกติเลยนะครับ

ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้เลยครับ

ถ้าจะให้น้ำต้มยำของเราเข้มข้นนะครับ

นมข้นจืดที่ดีนะครับ

นมผงคุณภาพดีจากประเทศนิวซีแลนด์เลย

จะต้องออกมาเข้มข้น

กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลากระพงน้ำ

สีสันนี่ดูแบบจัด จ้าน อะ
แล้วก็ดูน่าจะเข้มข้นมากเลย นะครับเนี่ยครับ

กลิ่นหอมถึงเครื่องต้มยำมากเลย

เข้มข้นมากเลย

ขอบคุณเชฟตูนมากนะครับที่ทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลากระพงน้ำข้นให้ผมกินนะครับ

ไม่เป็นไรครับผมง่ายมากๆอย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับ
อ้าวเดี๋ยวเฮ้ย พี่น็อตไปไหนครับแล้วแล้วผมกินอะไรอะ